อุบัติเหตุที่รองสารวัตรสถานีตำรวจนครบาลลาดพร้าว
ขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์พาแฟนสาวซ้อนท้าย
กระเด็นตกจากรถนะครับก่อนที่จะถูกรถบรรทุกที่วิ่งตามมาทับร่างเสียชีวิต
เหตุการณ์นี้เกิดเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา
ซึ่งก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากบนโลกโซเชียลนะครับ
เพราะว่าสะพานภูมิพลนั้นเป็นหนึ่งในสะพาน
ที่ห้ามรถจักรยานยนต์ขึ้นตามกฎหมายใหม่
ขณะเดียวกันนะครับชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรม
ก็ยังคงเดินหน้าที่จะคัดค้าน
คำสั่งห้ามรถจักรยานยนต์วิ่งขึ้นสะพาน
อ้างว่าเป็นกฎหมายที่ไม่ชอบธรรม
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
กลุ่มผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์กว่า สามร้อย คน
พร้อมนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์
ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออัธยกรรม
เข้ายื่นฟ้องผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
กรุงเทพมหานครและกรมทางหลวง
เป็นผู้ถูกฟ้องที่ หนึ่งถึงสาม ต่อศาลปกครองกลาง
เพื่อร้องขอให้ศาลมีคำสั่งเพิกถอน
ข้อบังคับเจ้าพนักงานจราจรในเขตกรุงเทพมหานคร
ที่ห้ามรถจักรยานยนต์ขึ้นสะพาน
และลงอุโมงรอดทางร่วมทางแยกรวม สี่สิบห้า จุด
ซึ่งถือเป็นข้อบังคับที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อัจฉริยะกล่าวว่าการออกข้อบังคับของตำรวจ
ทำให้ผู้ใช้จักรยานยนต์กว่า สามล้านสามแสนคน

ได้รับผลกระทบต่อสิทธิเสรีภาพ

ทำให้ต้องเสียเวลาและค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นโดยไม่จำเป็น
เป็นการกระทำโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย

ใช้รถจักรยานยนต์มากกว่า สามจุดสาม ล้านคน

ที่ไม่มีทางเลือกต้องใช้รถจักรยานยนต์นะครับ

ขณะที่ตัวแทนผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์
ระบุว่าสะพานข้ามแยกบางแห่ง

แต่สถานีตำรวจในพื้นที่
เพียงเพื่อหวังจะจับเอาค่าปรับ
ดังนั้นการห้ามรถประเภทใดประเภทหนึ่ง
มาใช้ตามข้อบังคับของผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
จึงเป็นการเลือกปฏิบัติไม่เป็นธรรม ท่าน

ท่านให้เหตุผลว่าสะพานภูมิพลเนี่ยลมแรงนะครับ
ผมเห็นด้วยครับผมก็ลองขึ้นมาแล้วแรงจริง

ทำไมณวันที่สร้างเนี่ยไม่สร้างกำแพงกั้นลม
ใช่ไหมฮะทำไมไม่สร้างกำแพงกั้นลม
แล้วใช้สาธารณประโยชน์นี้ร่วมกันอย่างมีคุณค่า
แล้วได้ประโยชน์สูงสุด นะครับ

เจ้าหน้าที่ ผู้มีอำนาจทุกกระทรวงทะบวงกรม
หันมามองพวกเราบ้างนะครับ
ล้านสามแสนคันในกรุงเทพมหานคร
ไปอยู่ที่ไหนของใจท่านนะครับ
วันนี้ฝากด้วยนะครับขอเถอะครับขอนะครับ

เกิดอุบัติเหตุร้อยตำรวจโทชัยยันทองคำชุ่ม

สถานีตำรวจนครบาลลาดพร้าว

แล้วเกิดอุบัติเหตุชนขอบทางสะพาน
ส่งผลให้นางสาวขวัญฤทัยชัยนาคินแฟนสาว

จนถูกรถบรรทุกที่วิ่งตามมาทับร่างเสียชีวิต

ร้อยตำรวจโทชัยยันพยายามใช้ปืนพก

แต่เพื่อนที่ขับรถจักรยานยนต์ตามมาด้วยกัน

ซึ่งเรื่องนี้ทางผู้บังคับบัญชาของร้อยตำรวจโทชัยยัน

เกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้ว
ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน